ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาท
เดี๋ยวนี้เนี่ยเราไปตามท้องถนนเมื่อก่อนเขาบอกอะไรนะ
ให้ระวัง รถเมย์รถตู้แล้วก็มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เดี๋ยวนี้เขาบอกให้เพิ่มรายเดอร์เข้าไปด้วย นะครับ อ๋อ
ไม่ใช่พี่รายเดอร์ทุกคนนะแต่หลายคน หลายคนที่ขับรถ ไม่ห่วงคนอื่นเลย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

ตือนจากใจเลยนะครับเนี่ยครับคือเบรกสะบัดชนไหม เห็นพี่ในคลิปเขาบอกคือไม่ได้ชนแต่จังหวะเบรกมันสะบัดสะบัดสะบัดสะบัดแล้วก็ล้มลงดีนะไม่เข้าไปใต้ท้องรถอย่างข่าวเมื่อกี้ เห็นยังลุกตุปัดตุเป๋เข้ามาเกาะกลางถนนได้โเต็มเต็ม อืม อ้โหคุณผู้ชมครับคือรถคันหลังติดกล้องนะฮะดีนะเขาเบรกอยู่เบรกทันไม่งั้น